โอ้โหคุณผู้ชมตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้นะคะ
ดิฉันตอบคำถามเรื่องนี้เยอะมากจริงนะคะ
ตั้งแต่ที่คุณสงกรานเนี่ยค่ะหงายการ์ด
ออกมายอมรับกับไทยรัฐทอล์กนะคุณผู้ชม
ว่าตอนนี้กำลังจีบคุณแมทจริง
โต้ด้วยนะคะว่าฝ่ายหญิงไม่ได้เป็นมือที่๓

แต่มันมีตรงหนึ่งที่หลายคนติดใจคุณผู้ชม

คุณแอฟสงการเนี่ยเขาห่างกันมาพักนึงแล้ว

แต่มันมีประโยคที่บอกว่าไม่รู้จักกันมาก่อน

หลายคนเลยคล่องใจเกี่ยวกับเรื่องไทม์ไลน์

แต่ทำไมข่าวมันออกมาในช่วงนั้นช่วงนี้ค่ะ
ซึ่งนะคะดิฉันก็เลยไปขุดค้นมานะคะ

นะคะไทยรัฐทีวีตอนนั้นเนี่ยค่ะเราสัมภาษณ์คุณแมท
เดี๋ยวให้ดูฟุตภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ
รวมไปถึงนะคะระยะไล่เลี่ยกันกับคุณสงกราน
แล้วก็คุณกึ้งที่มาออฟฟิศของเรา
ซึ่งตอนนั้นคุณกึ้งมีข่าวกับคุณแมทด้วย
เดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์กันเลยดีกว่า
ย้อนกลับไป ยี่สิบสี่ กรกฎาคม

คือเราไม่ได้รู้จักกับพี่สงการเป็นการส่วนตัว
ไม่ค่ะไม่ ไม่ค่ะไม่ ไม่ค่ะไม่
ไม่ลำบากใจเลยค่ะเพราะว่าแมททำใจอยู่แล้ว
เพราะว่าปกติมันไม่ค่อยมีเรื่องแบบนี้ใช่ไหมคะ

มันเป็นเรื่องธรรมดามากที่แบบเราอยู่นะจุดนี้มันจะแบบถูกโยงไปได้ทุกอย่างค่ะ

ก็คือไปทานข้าวกับแก๊งเฟอร์บี้จริง

ก็คือได้เคยเจอกันบ้างไหมคะหรือว่า

บอกว่ายังไม่ได้ไปทานข้าวไม่เคยเจอกัน

คุณมิ้นก็เคยพาคุณแมทไปทานข้าวที่เขาใหญ่ด้วย

เพราะว่าตอนนั้นคุณแอฟก็ออกมาบอกว่า
เขาอยากสงการและ ยี่สิบห้า กันยายนค่ะ

เผือกร้อนก็ตกไปที่เพื่อนซีแก๊งเฟอร์บี้ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะคุณแต้วไปงานกาแฟดอยตุง

คือเราเป็นเพื่อนกันก็จริงแต่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วก็เซนซิทีฟมากๆเพราะฉะนั้นคือแต้วก็ไม่สามารถที่จะมาแบบอธิบา

ว่าเขาคิดอะไรยังไงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ได้แต่เป็นห่วงแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายเราห่วง แค่ไหน เท่าที่ทราบก็ก็ไม่นะคะเขาเขาก็ไม่ได้แสดงอาการเครียด เป็น ห่วงมากกว่าก็ก็ก็ไม่รู้ว่าแบบเขาเจออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าคือทุกอย่างมันก็จะมีคำตอบของมันในวันหนึ่งแหละ เพราะตอน นี้ ค่ะ

เราทำตารางมาเลยไทม์ไลน์คุณผู้ชม
เริ่มจาก ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ

ก็วันที่สามนะคะกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ

ใช่ไฮโซแพทย์สี่ปีเนาะนะคะแล้วก็ถัดมาอีกหน่อยนะคะ
กฎาคมค่ะคุณแมทบอกว่าไม่รู้จักคุณสงกราน
ใช่นะคะแล้วก็ยี่สิบห้านะคะถัดมาอีกวันค่ะแอฟก็รับว่าอย่าสงการนั่นเองนะคุณผู้ชม
กันยายนนะคะคุณผู้ชมค่ะมาถัดมาอีกนะคะ
ไทม์ไลน์ก็เป็นช่วงที่ไปนอเวย์คุณผู้ชมมีคนโยงไปนะคะ
ก็ช่วงเวลาระหว่าง ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายนนะคะตามที่เห็นเลยค่ะ
ซึ่งระหว่างนั้นก็มีข่าวว่าไปทานข้าวที่โบนันซ่าเขาใหญ่ด้วย
นะคะแล้วก็เมื่อวานนะคะห้าพฤศจิกายนค่ะ
คุณสงการออกมายอมรับว่าจีบแมทค่ะ
แล้วก็พรุ่งนี้คุณผู้ชม เจ็ด พฤศจิกายนค่ะ คุณแมทภรณีออกงานนั่นเองนะคะ
ก็ต้องรอดูนะคะว่าจะตอบว่าไงกันบ้างก็งานประมาณบ่ายสามบ่ายสี่เย็นๆคงจะได้ฟังสัมภาษณ์นะคะ
ซึ่งแหล่งข่าวก็บอกนะคะว่าที่คุณสงกรานต์ออกมายอมรับว่าไปเจอแมทที่ฟิตเนสเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆ
นี่แหละค่ะงานวันเกิดของคุณคริสนะคะคุณคริสเบนเบน ถูกต้องนะคะ เบญจรงคกุล
ซึ่งก็ไปเจอกันที่งานนี้แหละก็เลยทำให้สปากันส่วนมินชลิดาตอนนี้ไปเที่ยวเกาะอยู่แถวฝรั่งเศสคุณผู้ชมไม่เกี่ยวนะคะ
ก็ยังยืนยันว่ามิ้นท์เนี่ยไม่ได้เป็นแม่สื่อแม่ชักให้สำหรับคุณแมทแล้วก็คุณสงกรานนั่นเองนะคะ
เล่ากันตรงมิ้นบอกว่าจริงมิ้นเชียร์พี่กึ้งแต่พี่กึ้งไม่ได้จีบแมท

แต่คอมเมนต์ก็มีแบบแตกออกไปสองฝั่งเหมือนกันนะถึงแม้จะมีคอมเมนต์ด้านลบซะมากกว่า
อีกด้านหนึ่งที่เขามองในมุมที่บอกว่าก็เข้าใจทั้งคุณแมทแล้วก็คุณสงกรานแล้วก็คุณแอฟ
เขาว่าอย่างนั้นนะคะด้วยความว่าคุณแมทคุณสงกรานกับคุณแอฟเนี่ยเขาก็มีปัญหาเลิกรากันมา
แต่ว่ายังคาราคาซังกันอยู่แล้วนะคะในเรื่องของหัวใจที่มันยังไม่จบ
แต่ว่าเขาบอกว่าความรู้สึกเนี่ยเขาอาจจะจบกันไปแล้วก็ได้สำหรับคู่นี้
เพราะฉะนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะเดินหน้าหาคนใหม่
แต่อีกมุมหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งที่คอมเมนต์แรงก็บอกว่ายังไม่ได้หย่ากันไง
มันตรงนี้แหละมันยังไม่ได้หย่าถึงแม้จะเลิกเนี่ย
ถ้าเกิดว่าไม่มีแมทเข้ามาเนี่ยคุณสงกรานอาจจะยังเดินหน้าง้อคุณแอฟอยู่ก็ได้
อันนี้นะคะก็เลยเป็นคอมเมนต์ของชาวโซเชียล
ฟังคำตอบจากแมทพรีนีพรุ่งนี้กันดีกว่านะคะว่าเธอจะตอบว่ายังไงกันนะคะ
ใช่ค่ะแต่เธอจะมาแน่ใช่ไหมอีเวนต์ มาแน่นอน
เฟิร์มจ่ายตังค์เรียบร้อยค่ะ